ขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้ต้องตามบรรยากาศการเมืองหลังเลือกนายกรัฐมนตรีผ่านไปครับ
การเมืองจะซ้อนกันอยู่สองมุม
มุมที่หนึ่งแม่เมื่อ วานซืนนี้นายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสกับนักข่าว
ท่านจะเห็นในภาพว่านายกอารมณ์ดีมาก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ยิ้มแย้มแจ่มใสจากนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าหลังจากนี้ นายกจะยิ้มไม่ออกครับ เพราะหลังจากนี้จะเข้าสู่โหมดของการตั้งรัฐบาล
แล้วก็จะไปเข้าสู่ภาวะยุ่งยาก ที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่อง การยื้อตำแหน่งกัน
ระหว่างพักพลังประชารัฐเอง กับ พรรคร่วมสองพรรคใหญ่
คือประชาธิปัตย์กับภูมิใจ
ไทย เรื่องภายในระหว่างพรรคพลังประชารัฐเองนั่นเอาไว้ก่อนเพราะว่ามีหลายก๊กหลายกวน
เก้าอี้สิบห้าที่ที่เหลือ แบ่งกันยากที่จะลงตัว แต่ว่าประเด็นสำคัญ คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมสำคัญสองพรรค
ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
ท่านลองดูหัวข่าวนี้ประกอบไปด้วยสิครับ
โยนบิ๊กตู่รื้อโผครม.พลังประชารัฐฮึด ขอกระทรวงหลักคืน
สามมิตรย้ำต้องคุมเกษตร นี่ ในมุมของ พรรคพลังประชารัฐ
แล้วในมุมของพรรคประชาธิปัตย์และเพื่อไทย จุลินยันข้อตกลงจบแล้ว
อนุทินยันเก้าอี้ยังเหมือนเดิม ท่านเห็นไหมครับ
นี่คือหัวข่าวที่กำลังจะบอกว่ามันจะเกิดความยุ่งยากตามมา
คำถามคือ แล้วเรื่องนี้จะหาข้อยุติยังไง
ที่จะให้ลงตัว ตอบว่ายากครับ สมการที่มันเกิดขึ้น
ถ้าไม่ลงตัวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลจะล้มซะตั้งแต่
ยังไม่ทันได้ตั้งไข่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าจับตามอง
เพราะรัฐบาลมีเสียงเกินครึ่ง ห่างกันระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาล
เจ็ดแปดคนอย่างนี้ที่เรียกว่าปริ่มน้ำ
โอกาสที่ จะล้มโอกาสที่จะเดินต่อไม่ได้มีสูงมาก
อย่างที่บอกไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนในอดีตที่ผ่านมา
ที่ตั้งรัฐบาลโดยมีเสียงปริ่มน้ำมากขนาดนี้ เสียงปริ่มน้ำมากขนาดนี้
อย่าว่าแต่เจอพายุใหญ่เลยครับ หายใจ ลดกันแรงๆเดี๋ยวก็ล้ม
คำถามก็คือว่า ลองจินตนาการดูนะครับ
ว่าถ้าสมมุติ กระทรวงเกษตรยังเป็นของประชาธิปัตย์

ยังเป็นของพรรคภูมิใจไทยตามข้อตกลงเดิมที่ตกลงกันก่อน
จะเลือกนายก พรรคพลังประชารัฐเขาก็มีท่าทีว่า
เขาไม่ยอมเขาไม่ได้พูดชัดว่าเขาไม่ยอม
แต่ว่าเขามีท่าทีว่า เขาไม่เห็นด้วย
แล้วท่าทีที่ว่านี้มันจะแสดงอาการยังไงล่ะครับ
มีช่องทางจะแสดงอาการได้เยอะ
เวลาโหวตเขาหายไปสักสี่ห้าคน รัฐบาลก็แพ้แล้วครับ
เพราะเสียงมันปริ่มน้ำ เอา ลองลองคิดใหม่จินตนาการใหม่ว่า
สมมุติ เอาพัก เอากระทรวงเกษตรคืนมาจากประชาธิปัตย์
เอากระทรวงคมนาคมคืนมาจากพรรคภูมิใจไทย
พลังประชารัฐก็ แฮปปี้แต่ สองพรรคนี้เขาจะว่ายังไงล่ะครับ
เขาจะยอมไหมล่ะครับ แล้วถ้าเขาไม่ยอมเขาจะทำยังไงล่ะครับ
ก็เหมือนกัน เขาออกอาการให้เห็นว่าเขาไม่ยอม
เวลาโหวตเอาชนิดที่เบาก่อนนะครับ
โหวตกันเนี่ยเสียงของภูมิใจไทยของประชาธิปัตย์หายไปแค่ไม่กี่คน
มาไม่ทันมั่ง ป่วยมั่ง มาประชุมสภาไม่ทันมั่งมาโหวตไม่ทันมั่ง
สุดท้ายขึ้นมาก็ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
แล้วยิ่งถ้าถึงขั้นเขาถอนตัวออกทั้งสองพัก
หายไปร้อยสามเสียง รัฐบาลก็ล้มทันที
เห็นไหมครับว่าที่เขาบอกว่าจะให้บิ๊กตู่ตัดสิน
แล้วก็ไปโยนความเครียดใส่นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่
ให้เป็นคนเคาะว่าจะเอายังไง
ว่าจะเห็นแก่ข้อตกลงเดิมกับประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทย
หรือเห็นแก่พักพวกในพักเดียวกัน
คือพรรคพลังประชารัฐจะเอายังไง
นี่เป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่กำลังจับตาดูอยู่ว่า

เอาแล้วถ้าสมมุติว่ามันเดินต่อไปไม่ได้
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกแล้วนี่
ท่านมีทางออกท่านมีอำนาจที่จะทำอะไรได้บ้าง

ในภาวะปกติทางออกมีสองทาง
หนึ่ง นายกลาออกฟอร์มรัฐบาลใหม่
นายกลาออกคนเดียวรัฐมนตรีทุกคนพ้นหน้าที่หมด

ที่ผ่านมาการฟอร์มรัฐบาลใหม่
คือไปดึงเอาบางส่วนเอาบางพักที่ร่วมอยู่กับฝ่ายค้าน
มาร่วมกับเป็นรัฐบาลเติมเสียงให้มันหนาแน่นขึ้น

แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน
เจ็ดพักที่เขารวมกันอยู่กับเพื่อไทยเนี่ย

แต่แซะไม่ได้เขาผูกกันแน่น
ฉะนั้นทางออกเรื่องลาออกแล้วฟอร์มรัฐบาลใหม่

ไม่รู้จะไปเอาใครมาเติมไปไม่ได้
ทางทางออกที่สองที่เขาเคยทำกันมา

ยุบสภา เลือกตั้งกันใหม่
แต่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ซึ่งเป็นอำนาจของนายก
พักรัฐบาลก็ต้องคิดให้ดีชั่งให้ดีว่า

ประชาชนเขาจะเอายังไง
ถ้าประชาชนไปเลือกฝ่ายค้านมามากขึ้นกว่าเดิม
รัฐบาลก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
แต่ถ้าประชาชนเลือกฝ่ายรัฐบาลมามากกว่าเดิม

ประชาชนเติมเสียงให้อยากให้รัฐบาลเป็นต่อเดินหน้าต่อ

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลือกฝั่งรัฐบาลมา

ถ้าเขาบอกว่าคราวที่แล้วแหมเลือกไม่เด็ดขาด
ก็เลยฝั่งเพื่อไทย เอาชนะไม่เด็ดขาด
ถ้าเลือกกันใหม่เขาลุมกันใส่คะแนนให้ฟังทางฝากเพื่อไทย

รัฐบาลก็ ก็ตั้งรัฐบาลต่อไม่ได้
ฉะนั้น เรื่องยุบสภาต้องชั่งใจให้ดีว่า จะเอายังไง

อันนี้เรื่องของการชั่งใจว่า
คิดว่า ลงคะแนนกันใหม่ คนจะเอายังไง
นี่เห็นไหมครับว่านี่เป็นผลพวงหนึ่งของรัฐมนูลฉบับนี้
ที่บอกว่าดีไซน์ไว้เพื่อพวกเรานี่แหละ
สุดท้ายพวกเราก็มาตัดติดกลับเอง
ดีไซน์ไว้ไม่ต้องการให้พักใดพักหนึ่งได้เสียงชนะเด็ดขาด
เมื่อได้เสียงไม่ชนะเด็ดขาด ก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งกันอยู่อย่างนี้
ต้องโทษรัฐมนูลครับ ถ้าไม่ดีไซน์ไว้ไม่แบบนี้
ข้างหนึ่งข้างใดชนะเด็ดขาดปัญหาก็ไม่มีแบบนี้
สุดท้ายมาถึงวันนี้ ก็ถือว่าเป็นกรรม
ของฝ่ายที่ต้องการจะเป็นรัฐบาลหาทางออกกันเถอะครับ
เพราะว่าทางออกสองทางตันหมด ถึงเวลาเข้าจริง
คอยดูว่าเขาจะเดินหน้ากันยังไงนี่คือ
ขีดเส้นใต้การเมืองคืนนี้ครับกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ